คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้นะคะบอกเลยตอนนี้หนุ่มที่ฮอตที่สุด
และที่สำคัญกลับมาคราวนี้คุณผู้ชมค่ะ วงการบันเทิงอ้าแขนต้อนรับแบบเต็มที่เลย
อันนี้ขอกระซิบได้เลยนะคะว่าเร็วนี้คงได้ฟังกันค่ะ
แต่เท่านั้นเนี่ยยังไม่พอนะความหล่อความเป๊ะออร่าสมวัยก็ยังเข้าตาผู้จัดละครด้วยค่ะ
แล้วก็มีมาทาบทามกันบ้างแล้วนะว่าให้เล่นละคร
ผมมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่อง computer music คือการทำเพลงด้วยคอมพิวเตอร์แล้วก็เรื่องของการอัดเสียง
ตอนนี้กำลังหาข้อมูลด้วยแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์อะไรต่างๆด้วยครับก็อาจจะ ใช้เวลาไม่นานครับ
เรื่องต้นก็อยากจะทำเพลงของตัวเองคือมารองรับไอเดียของเราที่เราแต่งเพลงไว้พอสมควรด้านใน
ออกมาก็อยากจะผลิตให้มันเป็นดนตรีที่สมบูรณ์แล้วก็เป็น master ออกมาครับต่อยอดต่อยอดไอเดียของเราครับ
ตรงนี้ผมตอบไม่ได้นะครับแต่คิดว่าคงจะไม่นานเพราะว่าตัวเราเองมีพื้นฐานด้านดนตรีอยู่แล้ว
ช่วงนี้มันมีอะไรเข้ามาเยอะมากทีเดียวนะครับผมก็ยังอยากจะหาเวลาว่างๆมานั่งฟื้นมานั่งฝึกกีตาร์เหมือนเดิมครับ
ผมก็รู้สึกขอบคุณนะครับทุกผู้จัดทุกคนที่คิดถึงผมอันนี้ผมรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็อบอุ่นมาก
เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีก็ได้ครับใจเย็นๆนะครับ

งานใหม่นะเรามีไฮไลท์เด็ดตอนที่พี่แพทย์นะมาประเดิมเป็นแขกรับเชิญคนแรก
ของบันเทิงไทยรัฐ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะมาฝากกันด้วย
เล่นไทยสับวัยรุ่นนะพี่แพทย์เองก็โชว์สกิลไม่ธรรมดา
แล้วก็มีหลายเสียงพูดตรงกันว่านี่แหละคือรอยยิ้มของพี่แพทย์

เรียกว่าแดดดี้นะแฟนคลับเขาเรียกพี่แพทย์ว่าแดดดี้ค่ะ

ก่อนนะถ้าเห็นพี่พาวแพทย์เนี่ยแถวบ้านพลอยแบบจ๊าบอะ

คำแรกเลยคำแรกคำแรกพี่แพทย์ดูพร้อมกัน

ครับก็อันนี้น่าจะเหมือนกับทิ้งอะเททิ้ง
ไปต่อไปต่อไปต่อคำนี้ค่ะ

ไม่เคยได้ยินเลย ครั้งแรกเลยครับ ลองเดาลองเดา
ถ้าให้ผมเดาแกงมันน่าจะมีกรรมวิธีคือการต้มอะ
ถูกต้มถูกหลอกหรือเปล่า ปังปุริเย่ คุณแพทพูดได้ไหม พี่แพทขอขอขอ ปังปุริเย่ น่ารัก ขอท่านิดนึงขอท่านิดนึงค่ะปังปุริเย่ ปังปุริเย่ สงสารแล้วฝืนใจเขา โอ้ยวันนั้นดิฉันสัมภาษณ์เองสัมภาษณ์ไปก็เขินไปนะ

รักของพี่แพทย์นะอย่างที่บอกแหละเขาก็ต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่